มีเหตุเด็กชายวัยสิบขวบมีแผลเต็มตัวเลยนะฮะ
ตามแขนตามขาเป็นแต่แผลไปหมดเลย
ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเด็ก
ก็สงสัยเด็กคนนี้ถูกพ่อแม่ทำร้ายหรือเปล่า

ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านแม่ก็บอกแม่ แค่แค่ลงโทษเด็กตามปกติเท่านั้น
ไม่ได้ตีจนทำให้เกิดแผลแบบนี้

พี่ครับอย่าโทษพ่อแม่ผมเลย
จริงแล้วผมดื้อเองจนแผลเต็มตัวผมไปหมดแบบนี้นะครับ

โดยนายวรพฤษศรีใยประหลัดอำเภอพระสมุทรเจดี
พร้อมเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรประการ

เข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
หลังได้รับแจ้งว่ามีเด็กชายวัยสิบขวบถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ในบ้านพบนางเออายุ สามสิบสอง ปีเจ้าของบ้านแล้วเป็นแม่แท้ๆของเด็ก
แล้วก็น้องเบียร์คนนี้นะครับนามสมมุตินะอายุสิบขวบ
ตาข้างขวาปิดตามร่างกายมีบาดแผลถลอก
แล้วก็เขียวช้ำเป็นแผลเต็มตัวไปหมดเลยคุณดูสิ
ข้างหลังก็มีรอยปูดรอยแผลรอยบวมแบบนี้นะครับ
แขนทั้งสองข้างมีรอยถลอกเป็นแนวยาว
ขาสองข้างมีบาดแผลหลายจุด
และอวัยวะเพศและท้องน้อยมีรอยช้ำขนาดใหญ่เลยนะ
ซึ่งจริงเมื่อวานน้องเปิดให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะครับ
แล้วก็ข้อเท้าทั้งสองข้างมีรอยถลอกและเขียวช้ำด้วย

น้องเบียร์ร้องไห้ตลอดเวลาตอนพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าไงรู้ไหมคุณ
บอกว่าบาดแผลเหล่านี้เพราะผมมันดื้อเอง
ไม่เกี่ยวอะไรกับพ่อแม่ผมหรอกครับ

ไม่ได้โดนทำไมเป็นจ้ำเป็นเผือดอย่างนี้ครับลูก
สวัสดียานนท์สวัสดี เดี๋ยว ไม่ต้องหาผม
ผมไม่รู้อะไรแล้ว อ่าไม่รู้อะไร

สนิทกันจะตายอะแล้วบอกว่าพ่อผมทำไมอะ อ๋อ
ว่าพ่อผมทำไมพ่อสนิทกัน
ไม่ไม่ว่าไม่ว่าแต่หมออยากรู้เนี่ยตามเขียวได้ไง
ก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นไร ไม่ใช่เนี่ยตรงเนี้ย
มันมันเป็นมันมันเขียวได้ไงล่ะทำไมหนูถึง

นี่แหละครับส่วนแม่ของเด็กก็บอกว่า
ตัวเธอเองนั้นเลิกลากับสามีเก่าแล้วหลายปีนะครับ
แต่ก็รับเลี้ยงลูกชายเองจนมีสามีใหม่

ส่วนสาเหตุที่ลูกชายมีบาดแผลทั่วร่างกายนั้น
เพราะว่าน้องสนแล้วก็ดื้อ
ไม่นานมานี้นะก็กระโดดลงจากรถจักรยานยนต์

ทีนี้ที่บ้านเองแม่เองแล้วก็ญาติเอง
ก็ช่วยกันทำแผลแล้วก็ต้องซื้อยามาให้ลูกกิน
ที่ผ่านมาทั้งตัวแม่แล้วก็สามีใหม่เนี่ย

เมื่อสองสามเดือนก่อนก็ขโมยเงินที่บ้านไปหลายพันบาท
เพื่อเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด

ก็ขโมยเงินไปเที่ยวถึงจังหวัดสุรินทร์คนเดียว

แม่เองก็ช่วยกันออกตามหากับทางญาติ
พบตัวอยู่ที่จังหวัดพระนครสิทธิยา
ก่อนจะนำตัวลูกกลับมาบ้าน
แม่ยืนยันบอกว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายลูก
เพียงแค่ใช้ไม้ตีที่น่อง
ก็เป็นการทำโทษตามปกติเท่านั้นเองนะครับ
แต่บาดแผลอื่นลูกไปดื้อไปสนมาเอง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พาเด็กไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลบางจากนะครับ
พร้อมกับนำตัวไปพักฟื้นที่บ้านพักเด็ก
จังหวัดสมุทรปราการเพื่อเยียวยาจิตใจ
แล้วก็ต้องสอบถามข้อมูลที่แท้จริงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ต้องรอผลตรวจจากแพทย์ก่อน
พร้อมรอสอบถ้อยคำจากเด็กจึงจะสามารถดำเนินคดีอะไรได้นะครับ
เรื่องต้นได้แจ้งลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
เมื่อมีผลตรวจแล้วก็การสอบปากคำเด็กเสร็จเรียบร้อย
จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ